พอพูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้าก็มาตรวจสอบกันเลยนะคะ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบทุกวัน
จำนวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ช่วงนี้ลดลง
แต่ก็ยังอยู่ในตัวเลขที่ถือว่าเยอะอยู่ดี
ในแต่ละวันเนี่ยนะคะทำให้ตัวเลขอันดับผู้ติดเชื้อระดับโลกของเรา
ตอนนี้ไต่ขึ้นไปเรื่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยจนถึงอันดับที่
สามสิบ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สามสิบ ของโลกนะคะ เอามาดูตัวเลขรายวันก่อนค่ะ โอ้โห
สบครายงานจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย
ติดเชื้อทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ ราย
ในเรือนจำ สามร้อยยี่สิบสี่ รายผู้ติดเชื้อสะสมค่ะ

ผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบสองศพเยอะนะคะ
และเฉพาะในกรุงเทพหนึ่งร้อยสิบเก้าศพ
ผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ในประเทศไทย หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ศพค่ะ
หายป่วยหายป่วยกลับบ้านแล้ว สองหมื่นห้าร้อยสามสิบห้า ราย
ความคืบหน้าการฉีดวัคซีนบ้างนะคะตอนนี้ฉีดไปแล้วกว่าสามสิบล้านโดสค่ะ
ทีนี้จากที่บอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ช่วงหลังสองเดือนหลังมาเนี่ย
เราเพิ่มขึ้นเยอะจริงนะคะจากหลักร้อยขึ้นมาเป็นหลักหมื่นเนี่ยนะคะ
นายแพทย์ธีระวรธนรัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
ระบุว่าในที่สุดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทย
ก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่สามสิบของโลกเบียดแซงปากีสถานเรียบร้อย
จอติดเบลเยี่ยมและห่างจากญี่ปุ่นไม่มากคาดว่าจะติดท็อปยี่สิบ
ภายในไตรมาสสุดท้าย พูดเหมือนเป็น จี ดี พี เลยนะคุณหมอ
จะดีเหรอคะไม่ต้องขึ้นไปท็อปก็ได้ท็อปยี่สิบนี้ก็ไม่ไหวนะ
ไม่ต้องขึ้นไปท็อปก็ได้นะคะเอาก็เราก็ช่วยกันเนี่ยนะคะ
ส่วนคุณหมอค่ะนายแพทย์มนูลลีชเวงวงหัวหน้าห้องไอซียู
เฉพาะทางโรคระบบทางเดินหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุ
ประจำโรงพยาบาลวิชยุทธ์ค่ะโพสต์เฟซบุ๊คข้อมูล
สะสมรายงานทั้งโลกน้อยกว่าความเป็นจริงสิบเท่า
ถึงแม้จะมีอาการและมีคนอีกมากมายที่ไม่มีอาการ
และไม่ได้รับการตรวจ อ่า อันนี้ก็จริง

เป็นไปได้ที่ตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อจริงอาจสูงกว่า เก้า ล้านคน โอ้โห
ล้านคนคุณหมอบอกว่าคิดเป็นร้อยละสิบสามของประชากรเลยนะคะ

เมื่อเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงกว่าเก้าล้านคน
ควรจะดีใจด้วยซ้ำที่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดไปแล้วตั้งเก้าล้านคน
โดยที่คนเกือบแปดล้านคนที่ติดเชื้อไม่มีอาการหรืออาการน้อย
คนที่ติดเชื้อหายแล้วจะไม่รับ เชื้อสายพันธุ์ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ก็คือเดลต้าเนี่ยนะคะ
และจะไม่แพร่ให้ผู้อื่น

เขาไม่รู้ตัวแล้วเขาหายแล้วก็คือเขามีภูมิแล้ว
ประมาณตั้งแปดล้านคนนะ เออประมาณตั้งแปด
คุณหมอยังบอกด้วยนะคะว่าเราคงต้องอยู่กับโควิดสิบเก้าต่อไปอีกระยะหนึ่ง
เมื่อติดเชื้อหลังจากฉีดวัคซีนจะป่วยไม่รุนแรงถึงเข้าถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลถึงขั้นต้องเสียชีวิต
โรคนี้หลังจากนี้ไปอาจจะเหมือนไข้หวัดใหญ่
เราต้องเรียนรู้อยู่กับมันไม่ต้องกลัวมันอยู่อย่างมีสติป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด
หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือ
ปีหน้าคงมียาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวใหม่ให้ทุกคนได้ใช้
แล้ววิถีชีวิตก็คงจะกลับมาใกล้เคียงกับภาวะปกติมากที่สุด
นี่เป็นการคาดการณ์ของคุณหมอนะคะก็ปีหน้า อ่า
อย่างนั้นนะคะ ก็ยังต้องใส่หน้ากากอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
ขนาดสหรัฐเองที่เขาให้ยกเลิกใส่ตอนนี้ก็ต้องกลับมาใส่
เพราะเดลต้ามันระบาดอีกแล้วเนี่ยนะคะ